ต่อกันที่ข่าวนี้บ้างค่ะจากข่าวลือนะคะมีสาวปริศนาคนหนึ่ง
โผล่ตัวเป็นโลกอีกใบของนักร้องเสียงนุ่ม
แบบนี้นะคะที่มีลูกมีเมียอยู่แล้วด้วย
ค่อนข้างรุนแรงทีเดียวนะคะข่าวลือนี้
จนงานเข้าพี่เท่อุเทนพรมมินค่ะ
เพราะมีทั้งภาพแชทหลุดบทสนทนาหวานลงท้ายว่ารัก
ไหนจะชักชวนกันไปเที่ยวทะเล สี่ถึงห้า วัน
แถมยังทำตัวเป็นป๋าเปนะโอนเงินให้สาวไปช้อปปิ้ง
หมื่นแก้เบื่อโอ้โหค่ะ
ล่าสุดหญิงสาวรายนี้นะคะได้ออกมาขอโทษแล้ว
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเธอโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับพี่เท่
ตามข่าวที่ออกมาเลยค่ะเป็นแค่แฟนเพลงธรรมดาคนนึง

อ้างว่ามีคนใช้เฟซบุ๊คของเธอโพสต์
เพราะมีคนรู้พาสเวิร์ดหลายคน
เดี๋ยวนะเรื่องพวกนี้พาสเวิร์ดเนี่ยมันต้องรู้ไม่กี่คนสิ

ใช่นะคะแชทไลน์เนี่ยก็ถูกทำปลอมขึ้นมานะเธอว่าแบบนั้น
ลิปโอนเงินที่มีชื่ออุเทนเนี่ยก็แค่ชื่อเหมือนกัน

มีการนำไปแชร์ในกลุ่มเพื่อนก็เลยทำให้คนเข้าใจผิดกัน
เลยขอออกมาชี้แจงแล้วก็ขอโทษพี่เท่แล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ
พี่แจ๊กกะรีนตามไปเลยนะคะตามไปหาพี่เท่เลย
ก็ยืนยันกับเราแล้วนะคะว่าเรื่องมีบ้านเล็กบ้านน้อยเนี่ย
ไม่มีทางแน่นอนแล้วก็ไม่ได้คิดไม่ได้ติดใจอะไรกับหญิงสาวรายนี้ด้วยนะคะ
แต่ที่ก็อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องการโพสต์
ที่ทำให้คนเข้าใจผิดได้ค่ะ
ตัวพี่เนี่ยไม่ได้ติดใจน้องไม่ได้ติดใจในสิ่งที่น้องทำเท่าไหร่
แต่ว่าคือถ้ามันจะดีมากถ้าน้องมาวันนี้
แล้วน้องมาเคลียร์ให้พี่นิดนึงนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
น้องทำไปเพราะน้อง ชื่นชมรักในตัวพี่แล้วสามีน้องเนี่ยชื่ออุเทนเหมือนกัน
น้องทำไปโดยที่น้องไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่โต

ถ้าเขาไม่ชอบไม่รักเราเขาคงไม่ตามไปดูคอนเสิร์ตพี่หรอก
แต่ขอให้แก้ไขพฤติกรรมตรงนี้นิดนึงนะครับ

เออ นะคะ จากฟังบทสัมภาษณ์แล้ว
ก็ดูพี่เท่เนี่ยก็ไม่ได้ติดใจแฟนเพลงรายนี้นะ
แต่ว่าที่เอาทำอารมณ์บ่อจอยเลยนะคะไม่สบอารมณ์ค่ะก็คือ
ต้นเรื่องนะคะที่รวมไปถึงลูกเพจด้วยนะ
ก็มีคอมเมนต์ด้วยนะคะข้อความที่ทำให้พี่เท่เสียหาย
พี่เท่ตัดสินใจเลยค่ะไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเลยนะคะ
แล้วก็หากไม่แสดงความรับผิดชอบนะก็จะดำเนินการฟ้องร้องด้วยจ้า
ถ้าไม่อยากให้ผมฟ้อง ทำอะไรให้ให้ผมรู้สึกว่าคุณจริงใจกับผม
คนที่เขียนว่าผมต่างนานาเนี่ย
ผมอยากจะบอกว่าผมเก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วนะครับ
โพสต์ทุกโพสต์ชื่อทุกชื่อที่ ทำให้ ผมเสื่อมเสียชื่อเสียง
ผมเก็บไว้หมดแต่ถ้าคิดว่า อยากจะ ลุยกันก็ยินดีครับ

ก็รอดูแล้วกันนะคะว่าทางเพจต้นเรื่องเนี่ย
จะมีมาตรการในการจัดการปัญหาแบบนี้ยังไงนะคะ
แต่ว่าที่แน่เนี่ยพี่เท่นะเขาเตรียมฟ้องแล้วถ้าไม่แก้ไขนะ
ทางเพจก็ว่ากันไปแต่ชาวโซเชียลก็ต้องคอมเมนต์แบบระมัดระวัง
ไปพาดพิงทำให้ใครต้องเสียหายด้วยนะคะ